ส่วนอีกคดีหนึ่งครับคดีนี้ก็โหดเหลือเกินนะครับ
มีครูคนหนึ่งที่จังหวัด ชัยนาธนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปทำร้ายผู้ที่เป็นคนที่เขาเคยค้ำประกันเงินกู้ให้กับธนาคารไว้ให้ ค่ะ
ทำร้ายเขาซะบาดเจ็บส่วนพ่อเขาก็โดนไปด้วยบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เรื่องนี้นะฮะก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเคยไปกู้เงินแบงค์
แล้วก็มีครูในพื้นที่เนี่ยค้ำประกันเงินกู้ให้
แต่อยู่ดีครูคนนี้จะมาบอกให้เธอทำสัญญากู้เงินสองแสนบาท
เธอก็ไม่ทำไงเพราะว่าจะให้ทำเพื่ออะไร
เงินที่กู้แบงค์มาก็ผ่อนไปก็จะหมดอยู่แล้ว
มันก็เหลืออยู่บ้างแต่จะไม่ให้ทำสัญญาอะไรอีกเธอก็ไม่ทำไง
ก็เลยถูกทั้งฟันทั้งแทงแบบนี้เลยนะครับวันนี้คุณระวีการ
ผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับชื่อว่านางสุภาพรกลิ่นชะเอมอายุ
ปีเป็นเจ้าของร้านอุปกรณ์การเกษตร ก็บาดเจ็บเยอะฮะ มีที่
ศีรษะที่ถูกฟันมือด้านซ้ายนิ้วนางด้านขวาขาขวา มีบาดแผล
ถูกแทงเข้าไปที่พุงด้วย เย็บทั้งร่างกายเนี่ยยี่สิบสามเข็ม โดย
เธอบอกว่าเธอมีปัญหากับครูคนหนึ่งเรื่องการกู้หนี้ยืมสินนะ
มันเริ่มต้นมาจากตอนที่สามีของเธอยังมีชีวิตอยู่รู้จัก
กับครูที่ชื่อว่าครูบุญส่งใหญ่แจ่มอายุห้าสิบห้าปี ก็เคยขอยืมเงิน
กันจากเริ่มต้นก็ยืมเงินหลักพันหนึ่งพันบ้างสองพันบ้าง
นะครับ ครูก็เคยขอยืมเธอนะ เธอก็ให้ยืม ก็สนิทสนมกันในระดับหนึ่ง ค่ะ

เธอไปกู้ยืมเงินจากธนาคาร

ก็มีครูบุญส่งเนี่ยเป็นคนค้ำประกันให้

ครูบุญส่งก็ยินดีค้ำประกันให้

ถามพูดคุยกันมาตลอดว่าเออยังผ่อนอยู่นะอะไรนะก็ไม่มีอะไร
ล่าสุดเธอไปบอกครูบุญส่งว่า เธอเริ่มส่งไม่ไหว เหลืออยู่
หมื่นในแบงค์ จะขอไปประนอมหนี้กับแบงค์ก็ไปประนอมหนี้
เมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็มีการจัดการจัดสรรร่วม
หนี้กันใหม่ผ่อนงวดแรกหลังประนอมหนี้เมื่อสามสิบพฤศจิกายน
ครูบุญส่งก็รู้นะ แต่อยู่ดีเมื่อสิบเจ็ดธันวาคมวันเกิดเหตุ
ครูบุญส่งเนี่ยมาที่บ้าน มาบอกว่าเธอต้องทำสัญญากู้เงินกับ
ครูบุญส่งสองแสนบาท เธอก็ไม่ยอมทำเพราะไม่รู้ว่าจะทำ
ทำเพื่ออะไรจะทำทำไมเธอไม่ได้กู้เงินครูบุญส่งเธอกู้
แบงค์ ครูบุญส่งค้ำประกันให้ แต่ครูบุญส่งไม่พอใจฮะ ทำ
เธอขึ้นมาฟันเธอเลยแล้วก็ฟันพ่อเธอด้วย
เหตุเพราะอะไรสองแสนนี่คืออะไรตอบด้วยแล้วเขาบอกว่าเขาก็เลยบอกว่าสองแสนให้ทำจะให้หมอเอ้ยเหมือนจะให้เด็กมาเก็บพี่เป็นรายวัน เออพูดสไตล์อย่างนั้นใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยก็หนูไม่ได้กู้ตังค์พี่จะมาเก็บหนูได้ยังไงหนูต้องส่งออมสินแล้ว ก็แทงท้องสุดท้ายแทงท้อง เนี่ย เขียวตึงเลย แต่ไอืม ด้วยอืม แต่ไม่เข้าม่เข้าซ้อมพ่อพี่ใหญ่เลย พ่อพี่ก็เอามือรับใช่ไหมก็ฟันอืม
ก็เอามีดของเขาเนี่ยที่อยู่ในบ้านนั่นแหละฟันเขาแล้วก็พ่อเข้ามาช่วย
พ่อเขาอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็โดนเข้าไปด้วยนะครับ
โดยนางสุภาพรบอกว่ามีดที่ครูใช้ก่อเหตุเป็นมีดในบ้านเธอเอง
มีดเหน็บยาวประมาณหนึ่งฟุตเอาไว้ใช้ตัดไม้เก็บไว้ปลอกพลาสติก
วางอยู่บนตู้กระจกในบ้านใกล้กับจุดเกิดเหตุ
พอฟันเธอกับฟันพ่อเธอจนบาดเจ็บกันแล้ว
ครูบุญส่งก็เอามีดเล่มนั้นติดตัวไปด้วยแล้วก็หนีไป

ส่วนพ่ออายุเจ็ดสิบเจ็ดปีก็โดนเข้าไปที่ซี่โครงซ้าย
โดนทำร้ายด้วยซี่โครงหักสามซี่
แขนขวานิ้วมือข้างซ้ายถูกฟันเป็นแผลยาวเย็บสิบสามเข็ม
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลที่สรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
แม่ของเธออายุเจ็ดสิบห้าอยู่ในเหตุการณ์
ตอนนี้ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้าน
บอกว่าไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัว
ที่ผ่านมารู้จักครูบุญส่ง เขาก็เป็นคนจิตใจดี
ลึกก็เห็นใจครูบุญส่งนะ
หลังจากทราบว่าลูกหนี้รายอื่นที่ครูบุญส่งเคยค้ำประกันให้
จะเสียชีวิตไปอาจทำให้ครูเนี่ยเกิดความเครียด
ใช้หนี้แทนลูกหนี้คนอื่นที่เคยค้ำประกันให้
พยายามจะมาให้เธอเนี่ยทำสัญญาเงินกู้
กู้เงินสองแสนบาทพอเธอไม่ยอม

พี่ก็คิดว่าว่าเขาพี่ก็คิดว่าเออเขาอะ
หนี้คนอื่นไม่ส่งพี่ก็เห็นใจก็สงสาร
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บความสะสมมาใส่กับพี่หรือเปล่า
อืมพี่ก็คิดแต่ในในใจพี่ตอนเนี้ยพี่คิดว่า
เขาน่ะเก็บสะสมคนหลายคนแล้วมาใส่กับพี่ไม่รู้จะใส่ใครแล้ว
เพราะตอนนี้คนที่เคยทำเคยกู้ด้วยกันเขาก็เสียชีวิตไป
และตัวเองต้องมารับผิดชอบ แกก็เครียด
เงินเดือนแกอาจจะไม่เหลือหรืออะไรกันเราก็ไม่รู้ตอนนี้เนอะ
ถามว่าพี่จะเอาเรื่องไหมพี่เอาเรื่องถึงที่สุด
เพราะทำพี่ถึงขนาดในบ้านพี่เข้ามาแทบเหมือนจะฆ่าพี่ในบ้าน
ก็ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปยังครูบุญส่งนะฮะ
แต่ก็ ครูบอกไม่ขอให้ข่าวเพราะว่าตำรวจก็ แจ้งคงแจ้งความอะไรก็แล้ว
เดี๋ยวจะไปพบตำรวจให้การกับทางนั้นนะครับแล้วก็ได้พบพูดคุยกับ
ย่าของลูกศิษย์ของครูบุญส่งนะ ซึ่งเธอบอกว่าพอทราบข่าวตกใจมาก
เห็นครูมาตั้งแต่หลานยังเรียนอยู่ปสองหลานเป็นนักฟุตบอลโรงเรียน
ครูบุญส่งนี่แหละเป็นคนพาขึ้นรถไปแข่งที่ต่างแข่งเสร็จยังเลี้ยงข้าว
เลี้ยงขนมพากลับส่งถึงบ้านทุกครั้งก็ดูเป็นคนดีไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้

ผู้เสียหายนะครับนางสุภาพรไปแจ้งความ

ปากคำผู้เสียหายเรียบร้อยแล้ว
และได้ออกหมายเรียกครูบุญส่งใหญ่แจ่ม
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ

มีแต่ตัวแทนของครูที่มาแจ้งว่า

ถ้าไม่มาตำรวจบอกว่าก็ตามขั้นตอน
ก็ออกหมายจับ ครับ ค่ะ